ทุกผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราจะลองไปตรวจสอบดูท่าที
จากทางฝั่งรัฐบาลหน่อยนะฮะคุณธนกร
ประจำสำนักนายมนตรีนะครับอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
สวัสดีครับคุณธนกรครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี

ครับผมอยู่กับคุณเขมสอนด้วยนะครับคุณธนกร
สวัสดีครับคุณเขมสอนด้วยครับ
ครับล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลได้มีการคุยหรือประเมินท่าทีกันไหมครับ
รวมทั้งในส่วนของพรรคพลังประชารัฐด้วยครับคุณธนกรครับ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
คือ ผมพูดเสมอว่าถ้าเป็นการชุมนุม โดยสันตินะฮะแล้วก็ ไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพผู้อื่นเนี่ยก็มันก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับแล้วก็ห่วงใยมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ
ที่ผมคิดว่ามันพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยรับไม่ได้ก็คือ
ผมไม่อยากเห็นการจาบจ้วงสถาบันนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นข้อเรียกร้องเดิมเนี่ยนะครับ
สามข้ออะไรต่างเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลก็รับฟังนะครับ
แล้วก็มันก็สามารถเป็นไปได้บางอย่างก็เริ่มต้นไปแล้ว
ที่บอกว่าหนึ่งก็คือเรื่องของการปล่อยตัวแกนนำ
ที่มีการถูกควบคุมตัวไปเมื่อวานนี้
พูดถึงขั้นที่ว่าถ้านายกไม่ลาออกโอ้โหจะชุมนุมกันยาวเลยนะคะคุณธนกร
คือการชุมนุมก็ก็ชุมนุมกันไปนะครับก็ก็ไม่ได้รัฐบาลก็คงต้องทำงานต่อนะครับ
คือผมก็ไม่ไม่เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ คือการชุมนุมขับไล่รัฐบาลเนี่ย
ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติในทางการเมืองนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีมาโดยตลอดนะครับแต่ข้อ ข้อเรียกร้องที่สำคัญในการล้มรัฐบาลเนี่ย
สำคัญที่สุดรัฐบาลต้องมีปัญหาในเรื่องการทุจริตคอรัปชันนะครับ
วันนี้ผมถามว่าการทุจริตคอรัปชันเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อีกอย่างเนี่ย
มันเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลเองก็ทุ่มสรรพกำลังทุกอย่างนะครับ
ในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่เวลาที่ จะต้องมาให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกนะครับ
แต่ว่าข้อเรียกร้องบางอย่างเนี่ยอะไรที่มันเป็นไปได้เนี่ย
ผมเชื่อว่าท่านนายกเองเนี่ยท่านก็ท่านก็รับฟังนะครับ
ผมว่าท่านรัฐบาลเองก็พยายามที่จะลดความขัดแย้งอะไรต่างมากมายนะครับ
แล้วก็การดำเนินการจับม็อบเมื่อวานเนี่ย
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ทราบดีนะครับว่า
มันเป็นไปตามกลไกเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
ท่านก็เจ้าที่ตำรวจท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านนะครับ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็พยายามที่จะทำงานด้วยความมารุมมารวยแล้วก็พยายามดูแลม็อบอย่างดีนะครับ
ผมเชื่อว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ย
ที่ตำรวจก็ทำงานด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามที่จะรักษาสถานการณ์ให้มันเรียบร้อยนะครับ
ครับ คุณคุณธนกรครับดูเหมือนว่า ถ้าเราจะแยกเป็นข้อๆอย่างเรื่องของ
พลเอกประยุทธ์ที่เขาเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งเนี่ย
แต่เขามองเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยการได้มาซึ่งตำแหน่งหรือว่าการคงอยู่อะไรก็แล้วแต่
หรือว่าเรื่องการร่างรัฐธรรมนูลใหม่ตรงนี้ที่ทางคุณธนกรบอกว่ามันก็รับฟังได้
กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยสิ่งต่างที่คุณธนกรได้พูดมาเนี่ย
ทางรัฐบาลณขณะนี้ ได้เตรียมที่จะส่งคนไปพูด
ไปคุยไปเจรจาหรือว่า จะหาจุดร่วมที่จะหาความลงตัวตรงนี้ยังไง
ในล่าสุดในขณะนี้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เขาไปปักหลักอยู่ที่
ข้างรั้วธรรมเนียบรัฐบาลแล้วเนี่ยครับ
คือคือตรงนี้นะครับก็ทางรัฐบาลเองเท่าที่ผมทราบนะครับ
ก็ก็ได้มีการมอบหมายเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ดำเนินการเจรจาหา
รือเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
ผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับท่านฟังเสียงพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ
รัฐบาลไม่เคยมองกลุ่มนักศึกษานะครับเป็นเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองนะครับ
ที่ผ่านมาเองเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็เข้าใจนะครับ
ว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะ ขอให้มาเจรจาพูดคุยกันนะครับ
มากกว่านะครับดีกว่าคือการชุมนุมเนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็มันก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าวันนี้ผมก็ ผมมองบางอย่างแล้วผมก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนะครับ
ซึ่งบางเรื่องเนี่ยผมก็คือการชุมนุมเนี่ย มันทำได้อยู่แล้วนะครับ
ผมเคยบอกเสมอนะผมมั่นใจในพลังบริสุทธิ์ของน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ
แต่ว่าผมอาจจะรับที่โดยส่วนตัวนะครับผมรับไม่ได้แกนนำบางคนนะครับที่มีพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันเนี่ย
ผมถามว่าสถาบันนี้ทำผิดอะไรนะครับ มีสิ่งต่างๆมากมายนะครับ ที่จะปฏิรูปนะครับ
ทำไมท่านไม่ได้คิดในเรื่องของการบริหารประเทศ หรือการพัฒนาประเทศว่าเราจะเสนอแนวคิดในการพัฒนาประเทศอย่างไรบ้างนะครับ ในการ
พัฒนาประเทศชาติในแต่ละด้านไปนะครับซึ่งบางเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผมอยากให้น้องๆนักศึกษาได้เข้าใจนะครับแล้วก็ให้มีสติผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ก็พร้อมที่จะพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นจากสถานการณ์ตลอดทั้งวันวันนี้รวมไปถึงช่วงเย็นเมื่อวานด้วยนะคะได้มีการประเมินว่ายังไงคะ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าก็คือแน่นอนแหละอยากให้ทางตัวแทนของรัฐบาลมาคุยมาเจรจาว่าจะยังไงดีสำหรับข้อเรียกร้อง
ประเมินยังไงแล้วรัฐบาลจะมีท่าทียังไงกันต่อดีคะ
ผมตรงนี้ผมเข้าใจว่าผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็คงจะพูดคุยกันอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ผมผมไม่ไม่สามารถไปก้าวล่วงได้แต่เข้าใจว่าในส่วนที่การเจรจาพูดคุยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็พูดเสมอนะครับว่าพร้อมที่จะพูดคุยนะครับ กับทางตัวแครับ ครับ ทนอยู่แล้วนะครับเพราะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ หาทางออกร่วมกันนะครับ ครับ ครับ เอ๊ะคุณคุณธนกรใน
ทำเนียบนี่เท่าที่ทราบยังมีข้าราชการหรือว่ามีใครติดค้างอยู่ไหมฮะข้างใน อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าทาง ข้าราชการก็ได้รับทราบมาตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับเราก็ ก็เข้าใจสถานการณ์ดีนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าข้าราชการเองก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับเรื่องการชุมนุมอะไรต่างๆ ก็เราอยู่กับม็อบอยู่กับการชุมนุมมาโดยตลอดนะครับก็ก็เข้าใจ สถานการณ์ดีครัครับ ครับ ครับ ตอนนี้ ใครจะเป็นตัวแทนฝ่ายรัฐบาลที่จะคอยประสานงานหรือว่า บครับ ค่ะ
ดูท่าทีต่างกับทางฝั่งของแก่นำผู้ชุมนุมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมผมไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าท่าน ลำตีอนุชานาคาสัยท่านลำตีประจำสำนักนายกเนี่ยท่านก็ ท่านก็ พยายาม
ดูแลเรื่องนี้อยู่ตลอดเหมือนกันนะท่านก็อยู่ที่ที่ที่ทำเนียบจนถึงเย็นนะครับท่านก็ไม่ไม่ได้อะไรนะครับเพราะผมเชื่อว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับอะไรที่พูดพูดคุยกันได้ผมเข้าใจว่ามันก็ตรงทำความเข้าใจกันได้นะครับแต่ว่าผมขอสักอย่างขอบางเรื่องไว้เท่านั้นเองนะฮะว่ามันมันไม่สม
ควรนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยเนี่ย เข้าใจนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนั้นนะครับ

คือถ้าฟังคุณธนกรคุณธนกรเป็นเลขานุการของคุณอนุชา

ณขณะนี้คือถ้ามีเรื่องของหนึ่งพลเอกประยุทธ์เรื่องลาออกที่เขายื่นข้อเรียกร้อง
เรื่องการแก้ไขรัฐมนูลตรงนี้รัฐบาลบอกว่าคุยได้พร้อมพูดคุย

แต่ถ้าอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอันนี้อันนี้คิดว่ารับไม่ได้
คืออันนี้โดยผมเชื่อว่ามันคงไม่มีใครรับได้นะครับ
บางเรื่องที่เราก็รู้กันอยู่
ผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่คนไทยรักและศรัทธานะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคงไม่มีใครรับตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะดังนั้นหลังจากคืนนี้ไปอะค่ะ
ยังไงดีคะก็คือจะปล่อยให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้
แสดงพลังแสดงออกในเชิงประชาธิปไตยต่อเนื่อง

ต้องเร่งแล้วมาเจรจามาคุยกันดี
คือวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับอย่างนะครับว่า
ถามว่าบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหน
คือถ้าถ้าบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยอะ
มันคงไม่มีใครออกมาชุมนุมได้หรอกครับนะครับ

ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็มาจากกระบวนการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ

เพราะฉะนั้นแล้วผมผมไม่เข้าใจว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนนะครับ อืมค่ะ
จริงแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่า
เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ
บางครั้งเนี่ยผม เห็นแกนนำบางท่านเนี่ยผมเข้าใจว่า
มันน่าจะมีแกนนำอีกหลายคนที่เข้าใจสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ไม่ใช่ปล่อยให้คนบางคนออกมาเคลื่อนไหวโดยที่เป็นสิ่งที่คนไทยเขารับกันไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วคือกระบวนการในการเคลื่อนไหวสามสี่สามข้อที่ผ่านมาเนี่ย
ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็รับฟังนะครับมันไม่น่าจะไปโยงกับบางเรื่องนะครับ
รัฐบาลประเมินว่าเอาไว้สถานการณ์จะไปมากกว่านี้ไหมฮะ
อย่างเช่นตอนนี้ก็มาอยู่ใกล้ธรรมเนียบเหลือเกินจะถึงขั้นเข้าไปในธรรมเนียบไหมอะไรไหม
ตรงนี้มีการป้องกันหรือว่าประเมินอะไรไว้ตรงนี้ไหมฮะ
ผมเข้าใจว่าตรงนี้ทางทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คงดูแลอยู่นะครับครับ ค่ะ

ถ้าเรื่องของข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลหรือว่าร่างรัฐธรรมนูลใหม่เนี่ยตรงนี้คุยได้
แต่ว่าเรื่องการปฏิรูปสถาบันเนี่ยถ้าฟังจากคุณธนกร
ในฐานะที่เป็นเลขานุการของรัฐมนตรีสำนักนายกที่อยู่ในรัฐบาล

ตรงนี้บอกว่าไม่น่าจะคุยกันได้น่าจะรับไม่ได้
ที่เราได้คุยกับคุณธนกรก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นท่าที
ของทางรัฐบาลบางส่วนนะคะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเราได้เห็นความเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ช่วงเช้าวันนี้
แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงวินาทีนี้นะคะ
เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราก็จะได้มีโอกาสพูดคุย
กับทางฝากฝั่งแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะ
เราก็ได้มีการพยายามประสานติดต่อกับทางแกนนำอยู่แล้วนะคะ